ครับ ก็จริงๆก็ทำ

ความรู้สึกนิดนึง จริงๆความรู้สึกตอนนั้นที่แชร์คือคุณรู้สึกยังไงอะคะพี่
ตามที่คำพูดนั้นเลยครับ

เพจลงว่าคนถ่ายรูปที่ไทยลงไอจี เห็นก่อน ครับครับ ได้ได้เห็นครับก็คนประมาณล้านคนส่งมาให้ดู
ใช่ครับก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือ wish you the best ก็แปลว่าขอให้ขอให้ดีดีที่สุด

ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วใช่ไหมคะครับไม่ต้องห่วงฉันพิเศษไฮโซ ที่แต่งงานทราบไหมครับว่ามี คนก็มองว่าพี่ยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ยังยังปิดตัวเองอยู่ ไม่ไม่

มันทำให้หลาย ๆ อย่างไม่ดีครับ

ทำให้มันไปที่สุดเลยกับสิ่งที่เราทำ

แล้วก็อันที่ทำเองด้วย

เพราะฉะนั้นเราก็ลดความเห็นแก่ตัว